เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เรื่องของเพลิงไหม้
ใช่ค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่ซอยระนอง๒
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านของประชาชนนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยสามคนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเดี่ยวนะคะซึ่งสร้างแยกออกมา

ไร่ค่ะอยู่ในแขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
จะเห็นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนี่พยายามช่วยกันควบคุมเพลิงนะคะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ว่าสภาพบ้านแบบนี้ค่ะเหลือแต่โครงเหลือแต่เท่าฐาน
รถยนต์ก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
จากการสอบสวนนางวิริยามงคลรัฐน้องสาวเจ้าของบ้านเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุตัวเองนอนหลับอยู่บนชั้นสองของบ้านค่ะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงระเบิดเกิดเพลิงลุกไหม้จากชั้นล่าง
จากนั้นลุกลามขึ้นไปถึงชั้นบนอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นที่ชั้นสองมีนางวิมลชาตินักรบอายุเก้าสิบสามปีแล้วนะคะ
เป็นคนชราเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยไม่สามารถหนีออกมาได้
ตอนนั้นตัวเองเห็นจวนตัวค่ะก็เลยกระโดดหนีออกมาจากทางหน้าต่าง
พร้อมกับนางนรมนอิงสมบัติคนดูแลนางวิมลซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ทำให้นางวิมลไม่มีใครเข้าไปช่วยถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
นอกจากนี้นะคะยังไปพบศพนายวิบูลนันและนางทัศนีเจกนุชเป็นสองสามีภรรยา
ถูกไฟคลอกนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นล่างอีกสองคน รวมทั้งหมดเป็นสามคนด้วยกันนะคะ
พนักงานสอบสวนค่ะจะนำศพทั้งหมดส่งผ่าพิสูจน์
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมเร่งตรวจสอบหาสาเหตุในครั้งนี้อีกครั้งค่ะ